ขณะเดียวกันที่พรรคเพื่อไทยวันนี้ก็ต้องบอกว่า
คึกคักมากทีเดียวนะคะเพราะว่า นอกจากข่าวของคุณทักษิณแล้ว
ก็วันนี้เป็นวันเกิดของคุณอุ้งอิ๊งด้วยนะคะ
กลุ่มคนเสื้อแดงหอบดอกไม้พร้อมกับเค้กอวยพรวันเกิดสามสิบเจ็ดปี
ของคุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์นะคะ
คุณผู้ชมกลุ่มผู้สนับสนุนพักก็มารอให้กำลังใจแกนนำนะคะ
อวยพรวันคล้ายวันเกิดของคุณอุ้งอิ๊งนะคะ
ก็คึกคักค่ะผู้สนับสนุนเอาป้ายข้อความนะคะ
รวมทั้งหนอกไม้ข้าวต้มมัดข้าวเหนียวสังขยา
ขนมถั่วแปบเนี่ยนะคะก็เค้กวันเกิดก็มี
ข้อความบนหน้าเค้กก็คือสุขสรรค์วันเกิด
คุณอุ้งอิ๊ง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม หกหก ค่ะ
ซึ่งตอนประมาณบ่ายสองโมง
คุณอุ้งอิ๊งกับสามีนายปิดกสุขสวัสดิ
และคุณพินทองทาคุณากรวงก็มาพบกับมวลชนนะคะ
ตัวแทนกลุ่มคนเสื้อแดงก็มอบพระทันใจ
ให้คุณอุ้งอิ๊งหนึ่งองค์แล้วก็อวยพร
ขอให้ตั้งรัฐบาลสำเร็จทันใจ
แล้วก็มีการทำพิธียกบายสีทำขวัญให้คุณอุ้งอิ๊ง
ซึ่งเป็นพิธีกรรมของชาวล้านนา
มีการร้องเพลงแฮปปี้เบิร์ตเดย์
พร้อมเพลงโปรดดูแลรักษาคนดี
ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศที่พักเพื่อไทยช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
ก็น้ำตาคลอ นะคะแล้วบอกดีใจนะคะดีใจที่ทุกคนมาพร้อมเพรียงกันถึงวันนี้จะเป็นวันเกิดตัวเองนะแต่ ครับ
พรุ่งนี้สำคัญกับตัวเองและครอบครัวมากกว่า แล้วก็เชิญชวนใครสะดวก
ก็ไปต้อนรับคุณพ่อกันค่ะ ครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่สนับสนุนที่ให้กำลังใจที่ยืนอยู่เคียงข้างกันมาเป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะพรุ่งนี้นะคะคุณพ่อจะ

ก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งนะคะที่พรรคเพื่อไทยในวันนี้นะคะ มาอวยพรวันเกิด

คุณอุ้งอิงก็กล่าวลามวลชนแล้วก็ขึ้นไปร่วมประชุมกับสส.
พรรคเพื่อไทยไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมนะคะ
พูดแต่เพียงว่าเดี๋ยวให้รอคุณพ่อในวันพรุ่งนี้นะคะ
ภาพล่าสุดที่โพสต์ก็คือนับถอยหลังแล้ว
ที่ ดอนเมืองก็จะมีคุณทักษิณนะคะ
เครื่องบินของคุณทักษิณก็จะมาลงจอดแล้วก็ถึงเมืองไทยค่ะ